ชื่นชมตำรวจหน่อยฮะเพราะว่ามีเป็นคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ตำรวจนายหนึ่งกระโดดน้ำลงไปช่วยเหลือเด็กที่ตกน้ำนะครับ
ไปดูคลิปนี้นะฮะและท้ายที่สุดเด็กปลอดภัยด้วยนะครับ
นี่ฮะ อ่านะครับ
ก็เห็นภาพนะครับว่าเจ้าหน้าที่ก็กระโดดลงไปเพื่อช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งนะครับ
เป็นคลิปขณะเกิดเหตุเด็กพลัดตกน้ำลื่นตกไปพร้อมกับพ่อ
แล้วก็ยังมีคนตกอีกหลายคน
ไปยังฝั่งอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
ขณะนั้นเองตัวร้อยตำรวจเอกสมพรมีเลื่อนลอย

ก็ได้เดินทางกลับบ้านทางแพร่ขนานยนต์เช่นเดียวกัน

ก็รีบกระโดดลงไปช่วยขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามร้อยตำรวจเอกสมพร
ร้อยตำรวจเอกสมพรก็บอกว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้นพอดี
เมื่อเห็นคนตกน้ำก็ต้องรีบกระโดดลงไปช่วย
แล้วก็ทราบภายหลังว่าเด็กเรียนอยู่ชั้นอนุบาล

แต่ก็ช่วยเหลือเด็กได้อย่างปลอดภัย
ด้านของนายเกษมหีมลิมานหีมลิมานนะครับชาวอำเภอสิงหานคร
จังหวัดสงขลาเป็นอีกคนที่ได้วิ่งไปช่วยเหลือด้วยนะครับเขามีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ได้นั่งรอคนลงจากแพร่ขนานยนต์

ส่วนพ่อเด็กก็ลื่นตกลงไปด้วย

สาเหตุน่าจะเป็นเพราะผิว
พื้นผิวของเรือเนี่ยนะ

ส่วนตำรวจที่ได้กระโดดลงไปช่วย
และตัวนายเกษมเองช่วยอยู่บนฝั่ง
ส่วนช่วยจับมือเด็กและก็ตำรวจขึ้นมา
ฝากให้ทุกคนโปรดระมัดระวัง
แล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตนะครับ

ด้านของนายนิพนธ์บุญญามณี
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา

รวมถึงเรื่องของตะโค้งตะไคร่นะเผื่อป้องกันการลื่นต่อไปนะครับ